นี้นะคะช่วงจอแต่ริมจอวันนี้จะพาไปดูพิธีกรสุดฮอตของเรา

ใช่ค่ะต้องบอกว่าเรื่องอายุเนี่ยไม่ต้องนับนะคะ

จะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง

จอ

พาไปส่องความน่ารักความสดใส

แห่งแชร์ข่าวสาวสตรอง
เป็นได้ทุกอย่างทำได้ทุกสิ่ง

ใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข

ไหว้พระใสๆเลยจ้า

เอวเล็กโยกเบอร์แรงขนาดนี้
เข้าตาใครบ้างยังอะคะ

หน้าก็จะประมาณเนี้ย

อาจารย์นี่แค่บอกคิดถึงยังซึ้งขนาดเนี้ย

สเต็ปตาเหลือกไปเลยจ้า

โปรดใช้วิจารณญาณนิดหนึ่ง
เพราะลูกตาอาจเลือกแล้วเลือกลับ
ไม่กลับมาเลยจ้า